สวัสดีครับ
เราแจกทั่วไทยถึงจะไกลเราก็ไปส่งมอบให้ถึงที่
เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง
และส่งฝามาลุ้นโชค คุณก็จะมีโอกาสแบบนี้ แบบนี้
เบาแดงสิบบาท คุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ยิ่งดื่มยิ่งรวยกับคาราบาวแดง
สาว สาวเบาแดงทั้งคู่ เลิกงานแล้วจะกลับกันยังไงจ๊ะ
เอางี้ให้พี่ไปส่งไหมจ๊ะซ้อนท้ายซ้อนท้ายมาเลย

มามามาจะได้ไม่ต้องเคลียร์รีบมาทำงาน

มันคืองานแหละมันแค่งานแหละที่คุณทำอยู่
เออก็งานแหละแต่คนอื่นชอบคิดว่าจริง
โอ้ย พวกคุณทำก็เหมือนจริงเลยนะ
คุณชอบอ้างงานอะมาเร็ว มาแล้ว

คือคุณเนี่ยช้ากว่านี้ดิฉันจะไล่คุณกลับบ้านแล้ว
นะเพราะทุกคนเขารออยู่กับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
บอกเลยว่าเบาแดงเขาจับจริงแจกจริงนะคะ
แจกรถมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งร้อยคัน
และแจกทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทถึงสิ้นปี

ถ้าใครอยากจะได้เอาไปขี่เท่

ส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสองมาร่วมสนุกนะ

แบบไม่ต้องไปยืมไม่ต้องไปขโมยใครเขา เลย อื่ ม ใช
เข้าใจไหมสองคนเข้าใจไหมจ๊
ถามดิฉันดิเข้าใจไหม คุณ

ไปดูกติกาไปดูกติกาให้ได้ชัดเจนกันไปเลยครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

หรือส่งฝาคันโซคุณสองแล้วเขียนคำว่าตับ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

ตัวอย่างก็มีให้เห็นแล้วกับผู้โชคดี

จังหวัดไหนแห่งหนตำบลใดในประเทศไทย
บาวแดงเขายกคารวาล

สำหรับวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี

อย่ารอชาครง์โกยเลย
รถที่สูงเลยสูงเลย
อย่ารอช้าโกยเลย

อะไรจะเป็นคุณหรือเปล่า โอ้เยอะมากนะคะ

ฝาคันโซคูณสองนะคะ ลุ้นสิลุ้นสิยังคะโอ้ยเฉียดไปเฉียดมาเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าวได้หรือยัง
ได้แล้ว และผู้โชคดีได้แก่ คุณสมจิตกองทองจากจังหวัด
เพชรบูรณ์ ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะใครที่ได้รถมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
อันนี้ฝากด้วยความปรารถนาดีขับขี่ปลอดภัยเปิดไฟใส่หมวก
ขอบคุณค่ะ มาเป็นนางงามเลย ส่วนตัวผมนั้นก็ขับขี่นะ
อาจจะซิ่งแต่ถ้าได้รักแล้วไม่มีชิ่งอย่างแน่นอนนะครับ เขาเขา
เขาเขาก็มีเหมือนกัน ติดไฟแดงก็แค่จอด แต่ถ้าติดใจตลอดข่าวตลอด
ก็เปิดไทยรัฐทีวีนะคะ แล้วไปดูตลอดข่าวกันเลย